เลี้ยวกลับมาที่กองละครกันหน่อยดีกว่า
ขวัญใจกองละครไม่ได้มีแค่พระเอกนางเอกนะจ๊ะ
ครูเต้ยครูเต้ยเนี่ยบอกเลยว่า เอฟ ซี นะคะ
รักทุกคนใครมากองละครก็รักครูเต้ยทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นคู่ขวัญน้องเจนิสเจนิสตานะ
เขาเล่นคู่กันในเรื่องหรือจะเป็นพี่เอสุภาชัย
พี่เอเล่นกับเขาด้วยเหรอไม่อะหมั่นเพียน
ขยันแวะเวียนไปหาครูเต้ยถึงกองละคร
รักเขาแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะเรามีลิสต์สาวคนใหม่เลยนะ
การันตีว่าครูเต้ยเนี่ยเขาเป็นขวัญใจทุกคนจริง

ไปกันที่แก๊งแรกค่ะไปดูลีลาหน่อย

นางเอกของเรื่องน้องตีตะชายานิด
ปะทะกับนางร้ายสุดแซ่บแป้งสรรชัดนะคะลูกสาวพี่เอชยา
ช่วงพักกองพี่แจ๊คครูเต้ยเขาจัดมินิคอนเสิร์ตให้
กับเพลงฮิตของเจ้าตัวทาอายนามัย

ลืมร้องเพลงกันไปเลยคุณผู้ชม
ขอบอกเลยว่าคนนี้มาเหนือคนอื่น

ลูกสาวแม่เอสุภาชัยมียกให้เขานะ

และนี่แหละค่ะที่บอกว่าโมเมนต์ของเธอปังกว่าคนอื่น

ตั๊กกะแตนมีให้ครูเต้ยมันล้นอกออกมาจริง
อยากจะให้คุณผู้ชมนะคว้าน้ำแข็งหน่อย

ว่าสัพพนามที่ตั๊กกะแตนเขาเรียกครูเต้ยเนี่ย

อืม ผัวดิฉันเองค่ะ รู้รู้รู้รู้ยังเนี่ย

จิ้นไปแต่ฉันเรียกเขาว่าผัวจ๋า

เขาสนิทมากเป็นพี่น้องรักกันในกองถ่าย
ถ้าเราไปเรียกนะคะครูเต้ยอาจจะแบบอาเจียนก็ได้

แล้วเดินไปตั้งสติทีนึง ครูเต้ยตั้งเพลงใหม่เลย

นี่เธอเป็นแบบว่าคนใต้จริงหรือว่าคนใต้ปลอม
ฉันก็มีเพื่อนเยอะโตมาแถวขนส่งเนี่ย